ลองนึกภาพนะเราจะไปทำบุญ

ปล่อยไปปุ๊บมีอีกกลุ่มคนนึงอะ อืม

จะปล่อยปลาตรงวัดมันเป็นเขตอภัยธาน

มีกลุ่มคนจะมารอจับแบบนี้ลูกศิษย์วัดเขายอมที่ไหน
บอกไม่ได้อย่าไปจับอย่าไปจับก็เลยเผชิญหน้ากันแบบนี้
นี่สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้เลยคุณผู้ชมแตกตื่นกันใหญ่เลย
เป็นเรื่องแล้ว อ๋อ คนก็จะมาทำบุญกัน
แล้วไหนว่าเขตอภัยทานอันนี้จะมาจับปลาที่ญาติโยมเขาปล่อยแล้วถือมีดมาด้วยคุณผู้ชม

ก็ยืนเถียงกับกลุ่มลูกศิษย์วัดโขดทิมทารามพื้นที่อำเภอเมืองระยองครับ
เขาอุตส่าห์ห้ามจับไม่ได้นี่มันเขตเขตอภัยทาน
ไม่ดอมคือต้องด้านแค่ไหนเอ้ยคือต้องยืนด้านไหนถึงจะมาจับสัตว์น้ำในเขตอภัยธานเนี่ย
เนี่ยป้ายเนี่ย ห้ามจับสัตว์น้ำ เออ
ใช่แล้วจะเขยิบไปอีกสามสี่เก้าแล้วก็จับอย่างนี้เหรอ?
ไม่รู้โอ้โหต้องคิดได้แค่ไหนอะ
ทีมข่าวก็เลยไปเลยครับไปที่วัดแห่งนี้ครับวัดโขดทินธาราม
ก็มีเห็นป้ายเมื่อสักครู่ก็ชัดเจนแล้วล่ะ

แล้วทีมข่าวเลยไปคุยกับลูกศิษย์วัดชื่อว่าคุณมนตรีอายุสี่สิบห้าปี
บอกว่าเห็นผู้ชายในคลิปยืนถือตะแกรง ถือกระชอน
รออยู่เลยพร้อมเลยล่ะพร้อมจับปลาที่ญาติโยมเอามาปล่อยทำบุญในเขตวัด
แล้วช่วงนี้มันช่วงเปลี่ยนน้ำคุณผู้ชม
ปลาที่ญาติโยมเขาเอามาปล่อยทำบุญมันจะขึ้นมาเล่นน้ำกัน
ขึ้นมาว่ายน้ำกันพอเห็นว่าชายคนนั้นกำลังจะจับปลา
พี่มนตรีก็เลยตะโกนบอกจับปลาไม่ได้นะจับปลาไม่ได้นะ
ผู้ชายคนนั้นไม่พอใจตะโกนถามกลับมาเลยนะ
ทำไม ทำไมอะ เฮ้ย ไม่รู้จริงเหรอวะ
หลังจากนั้นก็ถือถุงปลาไปเก็บครับแล้วก็หยิบมีดสปาต้ามาแทนโอ้โห
เอามาทำอะไรสปาต้าจะไล่ฟันแล้วก็อ้างว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่สิ่งที่คุณมนตรีเขาเห็นคือไอ้ถุงปลาสองถุงเขาถือไปแล้วเขาเก็บไปแล้ว
ไปฟังคุณมนตรีหน่อยฮะ
ว่าว่าเขาใช่ไหมว่าเสร็จปุ๊บเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่เวลาเขาเดินเขาเดินไปนู่นปุ๊บเขาใส่ได้ได้ประมาณสองถุงประมาณถุงถุงใหญ่ๆปลา
ตรงนี้มันเป็นของของวัด
คนคนเขาทำบุญกันนะครับเขาก็ต้องมาปล่อยปลาเขาก็อยากให้ปลามันมีชีวิตรอดถูกไหมครับ

แล้วเมื่อกี้เขาเขาเดินมาเขาเอามีดมาไล่ฟันผม
คือลุคเขาก็ดูดุอยู่เหมือนกันนะ
ส่วนพระลูกวัดโขดทิมทารามครับอย่างหลวงพี่ตั้มก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

เข้ามาจับปลาในวัดเนี่ยเป็นบาปแล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
ยังมาถือมีดข่มขู่วิ่งไล่ทำร้าย

อย่างไรก็ตามก็อัตมาขอให้ทุกคนมีจิตสำนึกแล้วกัน

เขาเอาปลามาปล่อยให้ปลามีชีวิตรอด

ก็ปล่อยปลาปุ๊บใจมันจะเย็นลง
มันจะสบายใจขึ้นก็อย่ามาหาจับปลา
ในเขตอภัยธานของวัดกันเลยนะโยมนะ
นี่พระลูกวัดก็บอกไว้นะครับ
แต่ได้ปลาไปแล้วสองถุงนะ เออ เหรอ